ถึงเรื่องของคนเป็นหนี้นอกระบบคุณผู้ชมฮะวันนี้วันแรกแล้วนะ ที่รัฐบาลเดินหน้าแก้หนี้ ค่ะ
นี่คือวาระแห่งชาติจริงคุณผู้ชม
โดยกระทรวงมหาทัยครับเปิดลงทะเบียนให้แก้ไขหนี้นอกระบบทั่วประเทศเลย
ในกรุงเทพที่สำนักงานเขตรวมไปถึงเปิดลงทะเบียนออนไลน์ได้แล้ว
บางคนนี่มาตั้งแต่อำเภอยังไม่เปิดอะดีใจหลั่งน้ำตาเลยเพราะว่า
โอ้โหคุณขวัญคุณน้ำแข็งคนเป็นหนี้แล้วโดนทวงบ่อย
ทวงทุกวันบางทีโดนทวงแบบผิดกฎหมาย
มาด่าทอมาใช้กำลังมาข่มขู่แบบนี้
นี่แหละทุกข์ของพวกเขาที่เห็นอยู่นี่คือที่ว่าการอำเภอแม่ริม
จังหวัดเชียงใหม่ครับคนก็มารอกันส่วนใหญ่ก็มากันแล้วก็รู้สึก
ออสบายใจบางคนไม่มั่นใจในการลงทะเบียนออนไลน์
กลัวว่าเดี๋ยวจะลงผิดเข้าไม่ได้ระบบล่มอะไรก็เลย
มาที่ที่ว่าการอำเภอเลยครับแล้วในอำเภอแม่ริมอย่างนายพักควัฒน์ขันทหิรัน
ก็มาคุยกับประชาชนชาวอำเภอแม่ริมด้วยตนเองเลยนะ
ลูกหนี้คนหนึ่ง เล่าให้กับนายอำเภอฟังเล่าไปน้ำตาตกไปบอกท่านครับ
ดีใจดีใจที่รัฐบาลมาช่วยเหลือเนี่ย
มารอตั้งแต่อำเภอยังไม่เปิดเลยถือว่าเป็นความหวังของครอบครัวเลย
เพราะเขาเองก็ไปกู้นอกระบบมาหกเจ้า นำเงินมาเป็นค่ารักษาที่เขามีความจำเป็น
คุณน้ำแข็งเขาโดนรถชนต้องขายขายที่ของบ้านไปใช้หนี้สองเจ้า
ตอนนี้ยังเหลืออีกตั้งสี่เจ้าพยายามหาเงินมาคืนแต่หาเท่าไหร่หาไม่ทันแล้วดอกแพง
กู้เงินหลักหมื่นเนี่ยต้องต้องจ่ายหลักแสนครับก็ต้องไปกู้เจ้าอื่นมา
จ่ายเจ้านี้ไม่ไหวไปกู้อีกเจ้ามามาเพื่อจ่ายดอกลอยวันละสามร้อย
โดนข่มขู่คุกคามตลอดไม่มีที่อยู่หนีหัวซุกหัวสุนไม่กล้าอยู่บ้านแล้ว
กลัวว่าจะโดนแก๊งเงินกู้มาทำร้ายเอาครับ
ทีนี้ทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยนะคะก็ที่สำนักงานเขตห้วยขวาง

เล่าให้ฟังว่าทางเขตเนี่ยมีมาตรการไกล่เกลี่ยจากเบาไปหาหนัก
ยืนยันว่าการลงทะเบียนกับสำนักงานเขตปลอดภัยนะ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและกรมการปกครองเนี่ยรับทราบสามารถจะให้ความมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอน
โดยกรมการปกครองก็เริ่มเปิดระบบให้คนที่เดือดร้อนจากหนี้นอกระบบ
เช่นโดนข่มขู่คุกคามหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมให้มาลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือผ่านกลไกของรัฐได้ครับ
หรือว่าถ้าไม่มั่นใจในระบบออนไลน์คุณก็ไปที่ศาลากลางได้ทุกจังหวัดที่ศูนย์ดำรงธรรม
ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งและในกรุงเทพที่สำนักงานเขตทุกเขต
ในวันเวลาราชการก็คือจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นได้เลยครับ